มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมตามสูตรเลยนะคะเป็นควันหลงค่ำคืนลอยกระทงสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาคือที่อุบลราชธานีเมืองดอกบัวเนี่ย
เขามีการจัดงานและปรากฏว่ามีหมอลำซิ่งเนี่ยมาเล่นด้วยนะคะ หมอลำซิ่งเล่นปุ๊บ
วัยรุ่นสองกลุ่มค่ะดื่มเหล้าไปเคล้าเสียงเพลงปรากฏว่าเขม่นกันแล้วตีกันนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้ชายวัยสี่สิบสี่ปีเนี่ยกลัวว่าลูกชายแล้วก็ญาติญาติเนี่ยจะโดนลูกหลง
ก็เลยเข้าไปห้ามปลามสุดท้ายถูกไล่ยิงเสียชีวิตนะคะคนห้าม เสียชีวิตค่ะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายสกันคืนดีอายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะ ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสองสองเข้าที่บริเวณหน้าอกหนึ่งนัด
ราวนมซ้ายหนึ่งนัดตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีเมืองใหม่แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปเกิดค่ำคืน สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ค่ำคืนลอยกระทงและฮาโลวีนค่ะ จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณริมถนน
ด้านหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลนาคำอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี
ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจเขาก็รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วไปขอสารอนุมัติออกหมายจับ นายสมยศเรือนแก้วอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ควบคุมตัวนายสมยศเนี่ยมาสอบปากคำทีนี้เราไปพูดคุยกับหลานชายของผู้ตาย
ซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเวลาสักประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มภายในอบตเนี่ยเขามีวงดนตรีหมอลำซิ่งมาแสดงให้ประชาชนเนี่ย
ได้ออกมาเต้นกันบริเวณหน้าเวทีค่ะ ระหว่างนั้นมีวัยรุ่นสองกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งเนี่ยมากันสักประมาณยี่สิบคน ส่วนอีกกลุ่มมาประมาณสิบกว่าคนค่ะ
อยู่ในอาการเมาสุราทั้งสองฝ่ายเลยนะคะคำเมนกันทะเลาะกันภายในงานก่อน
กระทั่งงานเลิกวัยรุ่นค่ะอารมณ์ยังค้างไม่เลิกนะคะ
ทั้งสองกลุ่มตามออกมาราวีกันมีเรื่องกันที่บริเวณด้านนอกอบตอีกครั้งหนึ่ง
จากนั้นนายสมยศคนก่อเหตุเนี่ยได้ชักปืนที่พกมายิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด
คือตอนนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะขู่กลุ่มวัยรุ่นคู่อริได้ ฮะ
หลังจากนั้นผู้ตายค่ะได้ยินเสียงปืนก็เลยวิ่งมาดูญาติที่มาเที่ยวงาน
เพราะกลัวว่าจะมีใครได้รับอันตราย ตัดสินใจเดินเข้าไปถามคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้าก็คือนายสมยศเนี่ยนะคะ
ผู้ตายถามว่ายิงปืนขึ้นฟ้าทำไมนี่แหละค่ะเป็นประเด็น
ทำให้นายสมยศกับพวกไม่พอใจ
กรูเข้ามารุมทำร้ายผู้ตายจนกระทั่งผู้ตายเนี่ยต้องวิ่งหนีนะคะแต่นายสมยศกลับชักปืนมายิงใส่ผู้ตายอีกสักประมาณ สี่ถึงห้า นัด
โอ้ จนกระทั่งผู้ตายเนี่ยล้มลงค่ะหลังก่อเหตุสมยศวิ่งขึ้นรถเก๋งของเพื่อนที่จอดอยู่ใกล้ๆ

ถ้าไปเคลียร์กลับบ้านไล่กลับบ้านแบบเนี้ยมันมีเรื่องทะเลาะกันอืม

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูงานศพของผู้ตายหน่อยนะคะ

ซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีเผาศพคุณสกันนะคะ
มีญาติพี่น้องคนรู้จักญาติสนิทมิตรสหายต่าง
เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวค่ะ
เรามีโอกาสพูดคุยกับคุณปุญญนุษย์เป็นภรรยาของผู้ตาย
เล่าบอกว่าตอนนี้นะยังทำใจไม่ได้หรอก
จากว่าสามีเป็นเสาหลักของครอบครัว
สงสารลูกชายทั้งสองคนที่ต้องสูญเสียพ่อไปอะค่ะ ไปห้ามเด็กที่มีเรื่องกัน
มัน ไม่รู้มันไม่ถูกทำอย่างนี้มันไม่ถูกถึงจะแค้นกันขนาดไหนชีวิตคนทั้ง ไม่ไม่คิดบ้างเหรอ
แล้วถ้าเกิดกลับกัน ถ้าเจอกับตัวเอง มันจะเป็นยังไง
อยากบอกเขาว่าให้เขาไปสบายไม่ต้องเป็นห่วง
จะดูแล ลูกให้ดีเท่าที่กำลังเราจะทำได้
คือถ้าเกิดว่าไปดูองค์ประกอบที่นายสมยศกระทำกับผู้ตายเนี่ยนะคะ
ที่บอกว่าผู้ตายเดินไปถามว่ายิงปืนขึ้นฟ้าทำไม
แล้วก็นายสมยศกับพวกไม่พอใจรุมทำร้ายผู้ตาย
ผู้ตายต้องวิ่งหนีตายนะคะแล้วสมยศเนี่ยตามไปใช้ปืนเนี่ย
จ่อยิงอีกสี่ถึงห้านัดเนี่ยไอ้ลักษณะพฤติกรรมพฤติการแบบนี้
ตำรวจบอกว่ามันเข้าองค์ประกอบฆ่าโดยเจตนาค่ะ
ก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหานี้นะคะซึ่งเป็นข้อหาที่หนักที่สุด
แล้วก็รองลงมาก็เป็นความผิดเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวเองตอนนี้ยังคงปฏิเสธอยู่นะคะ